ไปไปกินกันนะไปกินกันที่จังหวัดชนบุรี
ชนบุรีได้รู้แล้วว่าอยู่จังหวัดไหน
ส่วนเรื่องของไลน์เนี่ยนะผมขอย้ำกันอีกทีแล้วกัน
ชื่อเนี่ยส่งกันมาว่าชื่อไลน์ของคุณผู้ชมเนี่ย
ชื่อว่าอะไรติดแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์มาด้วย
แล้วก็อย่าลืมด้วยบอกจังหวัดด้วยบอกอาชีพด้วย

หรือว่าจะส่งมาทักทายพูดคุยเราก็ได้นะ
หลายคนก็ส่งมาทักทายบอกว่าคิดถึงเราสามคนจังเลย
เราสามคนก็คิดถึงคุณผู้ชมมากเหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปกินกันให้แบบแหลกไปเลย
เอาล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปทานกันเลยนะครับ
ร้านนี้แปลกจริงไปทานอาหารกันบนรถทัวร์เลยทีเดียว

โอ้โหดูสิครับข้างในคนเพียบเลยนะครับ

แต่ว่าเป็นรถทัวร์ปรับอากาศที่จอดเอาไว้เฉย

แต่ว่าถูกดัดแปลงให้เป็นร้านอาหารนะครับ
อยู่ในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

แต่ว่ากลายเป็นจุดสนใจของลูกค้าจำนวนมาก
โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นโอ้โหถูกใจวัยโจ
แล้วก็ถูกใจกลุ่มผู้ใช้แรงงานในพื้นที่อีกด้วยนะครับ
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านขายต้มเลือดหมู
สูตรเด็ดจากย่านเยาวราชเลยนะ
ชื่อร้านค่อนข้างดุดันพอสมควรครับ

เดี๋ยวมีคำต่อท้ายด้วยเหรอ?
โอ้ยมันเป็นเพลงเขาถ้าได้ยินเพลงคนเหล็กเนี่ยนะ
จะต้องตึ้งอโนชวาสเนสเกอร์
โนชวัสเนสเกอร์ โอ้โหเปียกค่ะ

เกอร์เอาล่ะร้านนี้ก็ตั้งอยู่ริมถนนสายเก้ากิโลฝั่งขาเข้า
ส่วนอุตสาหกรรมศรีราชาตำบลหนองขามนะครับ
แถวนั้นอุตสาหกรรมโรงงานก็เยอะอยู่
แล้วก็นายอมรเทพราชศรีมาเจ้าของร้านวัยห้าสิบสองปีอำเภอ
เป็นชาวอำเภอศรีราชาเล่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้ซื้อรถปรับอากาศมา
ทัวร์ปรับอากาศมาซึ่งเป็นมือสอง

ตอนแรกก็ตั้งใจแล้วครับว่าจะนำมาวิ่งรับส่งพนักงานโรงงานอย่างที่บอก
นั้นโรงงานเขาเยอะนะครับภายในส่วนอุตสาหกรรมศรีราชา
แต่เนื่องจากเป็นรถเก่าไม่ผ่านเกณฑ์ไม่สามารถนำมาใช้งานได้
ก็มาจอดทิ้งไว้หน้าบ้านแบบนี้
กระทั่งเกิดแนวคิดปิ๊งขึ้นมาจะทำอะไรดีซื้อมาแล้ว
ก็มาดัดแปลงรถทัวร์คันนี้เป็นร้านต้มเลือดหมูครับ
ใช้งบประมาณในการลงทุนกว่า หนึ่งแสนบาท เอาไปลองฟังเสียงหน่อยครับ
ก็เลยมาคิดดูถ้าเราเอามาดัดแปลงเป็นค้าขาย

ครับผม อืม ก็เลยไปได้สูตรมาจากเยาวราช
เขาขายอยู่เขาก็เลยให้สูตรมา
เป็นที่มาว่าเออต้มเลือดหมูคนเหล็กคือเป็นสูตรของเยาวราช

โอ้โหสำหรับรถทัวร์ร้านต้มเลือดหมูเนี่ยนะ
ร้านนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากอย่างที่บอกนะครับ
ร้านชื่อว่า คนเหล็ก
แต่เข้าไปในตรงโซนคนขับโอ้โหมีคิตตี้น่ารักเชียร์

คือน่าจะไปถ่ายรูปได้ถูกไหม
ตามสบายเลยอยากตรงไหนหน้าหลังหรือว่าในร้าน
เพราะว่าเขาตกแต่งมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
แล้วที่สำคัญร้านนี้ราคาไม่แพงนะครับ
ชามหนึ่งก็สี่สิบบาทพิเศษก็ห้าสิบบาทแล้วครับ
แล้วก็สามารถจุคนได้ประมาณสี่สิบคน

ก็ถือว่าใหญ่โตอยู่พอสมควร

ใช่ปูเสือทานได้เลยจะบ้าเหรอ
ตริขึ้นไปทานบนนั้นก็แล้วแต่ละกัน

ร้านนี้ไปทานกันได้คุณผู้ชมครับ

วันพุธไปไม่ได้ทานรถเขาปิด

วันพุธไปทานไม่ได้แต่ทานขายทานได้วันอื่นทานได้ทุกวัน
เปิดตั้งแต่ตอนเก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นก็แทบจะทั้งวัน
ไปทานกันได้ร้านนี้รสชาติอร่อยแบบไหนก็ไลน์มาบอกกับเราหน่อยละกันนะครับคุณผู้ชมครับ